เริ่มทยอยขึ้นรถแห่หาเสียงกันแล้วแหละ
แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ผู้สมัครตอนออกมาจากอาคารกีฬาเวทแล้ว
เราไปดูผู้สมัครที่เป็นเป็นคนดังแต่ละเขตกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ทั้งคุณพี่เบิร์ตพี่อุ๋ยภาคภูมิเนี่ยนะคะ
ถามผู้สมัครแต่ละท่านอยากบอกอะไรกับประชาชนบ้างลองฟังดูค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐจากภูมิใจไทยเขตสายไหม

ไม่ต้องนี่แหละเยี่ยมอย่างเดียวเลยครับใช่ครับเบอร์ไหนก็เฮงครับพี่
อ้าวบอกนโยบายหน่อยกับคนกรุงเทพคนสายใหม่ฮะ
ครับต้องฝากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพี่น้องชาวสายไหมนะครับ
วันนี้เรามาทำหน้าที่นะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นสายไหมต้องรอดเนาะ
เราช่วยพี่น้องประชาชนไปทั่ว แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ปลายน้ำนะครับ
การจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย
ต้องแก้ปัญหาที่ต้นน้ำนะครับหรือแก้ที่ต้นเหตุ ครับ
นั่นก็คือการเข้าไปแก้ไขตัวบทกฎหมายที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนนะครับคนตัวเล็กตัวน้อยหรือคนยากจน เพราะฉะนั้นกฎหมายไหนที่มันไม่เอื้อประโยชน์กับคนตัวเล็กตัว
ฎหมายไหนที่เอาเปรียบพี่น้องประชาชนเราต้องไปแก้ตรงนั้นนะครับแล้วทุกคนในประเทศจะเท่าเทียมกัน การเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญมากด้วยนโยบายที่สำคัญของพรรคไทยสร้างไทยไม่ว่าจะก้าวข้ามวิกฤตนะครับเพื่อที่จะผ่าทางตันเป็นทางรอดของประเทศ
ฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะขอโอกาสนำพาความสุขและรอยยิ้มกลับมาสู่สังคมไทยครับ
สำหรับผมเองเนี่ยได้ใช้นโยบาย สามพัน บาทบำนาญประชาชน
ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์แล้วก็ทีมงานอดีตรัฐมนตรีมากมายเนี่ย
ได้คิดกันได้ทำนโยบายนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่เกิดยันแก่นะครับ
เพื่อที่จะนำพาสิ่งดีๆกลับมาผมเชื่อว่าจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเราก็น่าอยู่ขึ้น
เราจะ ต่อสู้กับพวก สีดำนะครับให้สิ้นซาก

โอเคค่ะ จริงๆเบอร์เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ ก็มาเพื่อชนะอยู่แล้วค่ะ
ครับ อ้าวมีอะไรฝากบอกถึงประชาชนหน่อยไหมฮะ ค่ะ สิบสี่
พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
หลังจากที่เราหยุดชะงักประเทศมาเป็นเวลา แปดถึงเก้า ปีแล้วนะคะ
ก็อยากจะให้ฝากพี่น้องประชาชนนะคะ วันที่ สิบสี่ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ
แล้วก็สิทธิ์ของคุณทุกคนเนี่ยนะคะจะมีความหมาย
แล้วก็ประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินแน่นอน
รับรองเลยนะคะ ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
เศรษฐกิจดีค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สลดลงทันทีถ้าเพื่อไทยได้มาเป็นรัฐบาลนะคะ
และค่าแรง หกร้อย บาททำได้ภายในปี เจ็ดสิบ แน่นอนค่ะ
ปากท้องทุกคนมาก่อนนะคะ เพราะพรรคเพื่อไทยนะคะ ยึดโยงกับประชาชนค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะอ๋อมสกาวใจเบอร์สี่ลาดพร้าวบึงกลุ่มค่ะ
คุณอ๋อมสกาวใจนะคะพรรคเพื่อไทยลาดพร้าวบึงกลุ่มแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยนะคะ
ก็มีพี่เอกภพเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอดที่มาลงสมัครภูมิใจไทย
เขตสายไหมนะคะรวมถึงคุณเก่งการุณผู้สมัครสสกทมเขตดอนเมือง

บรรยากาศการเมืองคึกคักและจะคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมและเสื้อที่เรา